คุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมถามมาว่าทำไมดูเหมือนจะเงียบไป
ไม่ได้เงียบไปค่ะทีมข่าวของเราตามให้นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลเยอะได้ไหม
คือไม่อยากให้ข้อมูลอย่างละเอียดเดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทัน
แต่สิ่งที่คืบหน้ามาณวันนี้นะคะ
ก็คือที่เมื่อวานนี้เราบอกไปว่าทีมข่าวไปเห็นว่าเจ้าหน้าที่ถือถุง
กับที่คนร้ายใส่ในวันก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดนี่
ใส่ถุงเอาไว้แบบนี้นะคะครับเนี่ยค่ะนำไปตรวจสอบเพิ่ม
สองก็คือบุคคลต้องสงสัยเป็นผู้ชายคนนึงรูปร่างท่าทางคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุ
ถือกระเป๋าเหมือนกันเลยไปเดินอยู่นู่นแถวหนองคาย
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำที่ลบบุรีแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าคนนั้นไม่ใช่ คุยแล้วไม่ใช่ปล่อยตัวไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ
แต่สิ่งที่ตำรวจเขามีเพิ่มแต่ไม่อยากจะให้ข้อมูลอย่างละเอียด
เพราะกลัวคนร้ายจะไหวตัวทันก็คือเรื่องของรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเจ้าหน้าที่เขาไปสอบถามข้อมูล
จากทางกรมการขนส่งเพื่อหาชื่อผู้ที่ครอบครองรถจักรยานยนต์
ที่คาดว่าเป็นคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วก็ไล่ดู
รู้เส้นทางที่คนร้ายหลบหนีแล้วนะคะพอจะรู้มาว่าคนร้ายเอารถจักรยานยนต์
ที่ใช้ในการก่อเหตุไปทิ้งน้ำอืมเตรียมที่จะงมน้ำค่ะ
งมหาในน้ำนะคะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาค่ะ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาให้ข้อมูลความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เรื่องแรกเลยก็คือผู้ชายต้องสงสัย ที่นำตัวมาจากจังหวัดหนองคายมาสอบปากคำ ครับ
เพราะว่าใช้กระเป๋าเหมือนกับคนร้ายถ้าเดินคล้ายกับคนร้าย
สัดส่วนความสูงอะไรเนี่ยมันคล้ายหมดคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุที่ลบบุรี
พบตรเนี่ยตอนแรกก็เดินขึ้นรถไปแบบนี้ค่ะ
ปิดประตูแต่ลดกระจกลงมานี่นี่ค่ะลดลงมาแล้วยิ้มให้นักข่าว
แล้วท่านก็บอกนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยที่หนองคายไม่เกี่ยวกับคดีที่ลบบุรี
ปล่อยตัวไปแล้วเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อันนั้นปล่อยตัวไป
ปล่อยตัวไปแล้ว ครับชัดเจน ไม่เป็นไร
สัย แต่สักฐานแล้วไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะค่ะ ครับครับ เบื้องต้นเราได้มีการปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วเหรอคะ เราเชิญตัวมาเฉย อ๋อเชิญตัวมาก็คือไม่เกี่ยวข้อง
อ่าทีแรกก็บอกหน่อยๆว่าปล่อยตัวไปแล้ว ก็คงท่านผบตรก็เดี๋ยวจะรายละเอียดไม่ชัด ใช่
ก็เลยลดกระจกลงมาบอกเพิ่มว่าเชิญตัวมาเฉยเฉย ใช่ปล่อยไปแล้วเพราะไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ได้มีการเรียกทีมสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ชุดสืบสวนสพลบบุรีตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาประชุมลับกันเลยนะคะ
เพื่อตามความคืบหน้าเรื่องนี้ตามที่พบตรมอบหมายเอาไว้
ไล่หมดค่ะที่ต้องหาหลักฐานเพิ่มก็คือเส้นทางคนร้าย
ก่อนและหลังในการก่อเหตุไล่ดูวงจรปิดนะคะ
เน้นพื้นที่ลบบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง เน้นสามพื้นที่นี้นะคะ
ส่วนเครื่องแต่งกายของคนร้ายแหล่งที่คนร้ายไปซื้ออันนี้ก็ไล่ดูนะคะ
ที่สำคัญก็คือรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
มันไปคล้ายกับรถคันหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ไปคุยกับเจ้าของโชว์รูมรถที่จังหวัดสระบุรีแล้วนะคะ
ไปถามว่าใครครอบครองรถคันนี้
แล้วก็มีการตรวจสอบรายละเอียดชื่อผู้ที่ครอบครองรถนะคะ
สิ่งต่างเหล่านี้ประเด็นหลักฐานที่ต้องหาเพิ่มเติม
ต้องแล้วเสร็จภายในวันนี้นะไอ้ภาพเพิ่มต่าง
กล้องวงจรปิดเรื่องของรถจักรยานยนต์นะคะ

นักข่าวอยากจะถามเพิ่มว่าที่คุยประชุมลับกันเนี่ยมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง
ก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลเพิ่มอะไรนะคะ

พลตำรวจโทวิศนุประสาททองโอสถค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มาตามความคืบหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามีข้อมูลคนร้ายที่เป็นเบาะแสอะไรเนี่ย
ก็จะนำมาประกอบสำนวนคดีเพื่อที่จะเร่งรัดจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปมากแล้วแต่ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้เยอะอะค่ะ
เบาะแสต่างๆมีความหมายนะครับชายคนนี้ อยู่ที่ไหนใครเห็น มีญาติพี่น้อง อยู่ที่ไหน นะครับสำนักงานชาติ อยากทราบข้อมูลนะครับมีเงินรางวัลนะครับ
หกแสนบาทนะครับ ความคืบหน้ามีในทางสืบสวนมี นะครับมีน่าพอใจ แต่ จะเป็นทางลัดนะครับถ้าพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ ก็จะสามารถ เร่งรัดคลี่คลายคดีได้เร็วขึ้น
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าที่ได้ข้อมูลมาเพิ่มแน่เลยก็คือเรื่องของรถจักรยานยนต์ของคนร้ายและเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีเพราะเป็นข้อมูลจากชุดสืบสวนที่ให้มานะคะ
หลังก่อเหตุคนร้ายใช้เส้นทางนี้ค่ะสายสามหกหก มุ่งหน้าคลองชัยนาทป่าสัก ข้ามสะพานข้ามคลองชัยนาทป่าสัก ต่อด้วยสะพานข้ามทางรถไฟแล้วก็กลับรถ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลียบคลองชัยนาทป่าศัก มุ่งหน้าไปตามถนนเลียบคลอง
เลี้ยวซ้ายที่ซอยซอยหนึ่งนะคะใกล้กับสถานีรถไฟบ้านป่าหวายเพื่อพักคอยอยู่ตรงนั้นก่อน
หลังจากนั้นคนร้ายเอารถไปทิ้งคลองชนลประทาน บริเวณบ้านป่าหวาย แล้วก็หลบหนีไป
เส้นทางนี้จากการตรวจสอบไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะครับทีมข่าวของเราก็เลย
ขออนุญาตใช้โดรนบินสำรวจเส้นทางนี้เคยบินดูไปแล้วรอบหนึ่ง พบว่า เส้นทางตรงนี้อะค่ะ
คลองชลประธานตรงนี้ค่ะที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ว่าคนร้ายเอารถจักรยานยนต์ทิ้งลงไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะงมจะไปงมหารถจักรยานยนต์คันนี้

ถึงว่าหายไปเลยหายไปแบบรถไปจอดทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ยใช่ไหม
ตามไม่เจอเนอะไล่ดูเอ๊ะไม่เห็น
สองวันแล้วอะอันนี้ไม่นับชุดไอ้โม่ง
เสื้อผ้าที่สวมใส่อีกใช่ไหม อ่า ค่ะ
รองเท้าอดีดาที่เจ้าหน้าที่ฮิ้วไปเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแค่ของบุคคลต้องสงสัย
หรือว่าหรือว่าจะเป็นคู่จริงที่ว่าไปเจอคนร้ายแล้วมันยังใส่อยู่

ตั้งแต่เก้ามกราคมนะครับสองทุ่มครึ่ง
คนร้ายที่ไปใช้ปืนกราดยิงแล้วก็ชิงทองจากร้านทองออโลล่า
ที่ห้างโรบินสันลบบุรีเนี่ย
การใช้ปืนกราดยิงเข้าไปแบบนั้นนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คน

ผู้เสียชีวิตก็มีน้องไทตันเด็กชายวัยสองขวบนะฮะ
อีกสองคนก็เป็นหัวหน้ารอปภของห้างคนหนึ่ง
และอีกคนนึงก็เป็นพนักงานหญิงของร้านทองแห่งนี้
ซึ่ง ในส่วนของหัวหน้ารอปภกับพนักงานของร้านทองเนี่ย
เขาก็ถือว่าเป็นพนักงานที่มีเรื่องของประกันสังคมนะครับ

ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็ประกันสังคมจังหวัดลบบุรีนะครับ
มอบเงินช่วยเหลือให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
แล้วก็นายธิรชัดนิ่มมาหัวหน้ารอปภของห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ในฐานะที่ทั้งสองเป็นลูกจ้างผู้ประกันตนของสำนักงานประกันสังคม
ครอบครัวของนางสาวธิดารัฐ ได้รับเงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท
เงินทดแทนรายเดือนกรณีเสียชีวิต เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
มีเงินบำเน็ตชราภาพ สี่หมื่นสามร้อยสิบสาม บาท รวมแล้วนางสาวธิดารัตน์นะครับครอบครัว
จะได้รับเงินจากทางประกันสังคมเนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม บาท
ส่วนครอบครัวของนายธิรชัดหัวหน้ารอปภของห้างโรบินสันลบบุรี
ได้เงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท เงินทดแทนรายเดือนกรณีเสียชีวิต เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท
มีเงินบำเน็ตชราภาพ หกหมื่นเจ็ดพันหกสิบหก บาท รวมแล้วครอบครัวนายธีรชัด
ได้รับทั้งหมด แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบหก บาท แต่มันไม่คุ้มค่ากับชีวิตที่สูญเสียไปหรอก ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้คนร้ายก็ยังจับไม่ได้นี่คือพ่อของนายธีรชัดนะครับ
บอกว่าตอนนี้สิบสองวันแล้วแม้ตำรวจยังตามจับคนร้ายไม่ได้
แต่ก็ยังเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะเห็นพบตรลงมากำกับดูแลคดีด้วยตัวเองอยู่ตลอด
แต่ส่วนตัวก็หวั่นอยู่บ้างว่าจะจับไม่ได้ แต่ก็ต้องให้เวลาตำรวจในการทำงาน
เชื่อว่าตำรวจคงรอให้หลักฐานแน่นหนาก่อน
เจ้าหน้าที่ เร่งรัดหน่อยนะครับเร่งรัดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ไปกดดันนะ
แต่เราก็ขอให้กำลังใจแต่ว่า มัน วันเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วเนาะ อืม
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ จับตัวเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
ก็ขอให้เอามาดำเนินการให้ได้
ส่วนนางสาวธิดารัฐพนักงานของร้านทองโอโลล่านะครับ
ก็มีสามีแล้วก็มีลูกชายค่ะลูกชายวัยห้าขวบนะฮะอ่า
นี่คือคุณพ่อนะครับที่ได้คุยกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณพ่อของนางสาวธิดารัฐบอกว่าเมื่อวันก่อนตำรวจเพิ่งเรียกพ่อไปสอบปากคำนะ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีปัญหาอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวไหม
นี่คุณพ่อบอกตำรวจเรียกไปถาม ก็ยืนยันกับตำรวจไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีทางไม่มีเรื่องนี้อย่างแน่นอน
แล้วการเรียกตัวไปถามลักษณะแบบนี้เนี่ย พ่อของนางสาวธิดารัฐบอกว่า
ตำรวจเหมือนจะเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องชู้สาวในการก่อเหตุของคนร้าย
ว่ามันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวที่เป็นพนักงานร้านทองหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจ ถึง ต้องมาทำแบบนี้ ส่วนตัวแล้วยืนยันได้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็ขอให้ตำรวจไปมุ่งเน้นเรื่องการจับคนร้ายให้ได้มากกว่า
นี่ผ่านมาสิบสองวันแล้วยังไม่สามารถออกหมายจับคนร้ายอะไรได้เลย
ไม่ใช่มาเบี่ยงเบนประเด็นแบบนี้ บอกว่าไม่มีแน่นอนเรื่องชู้สาวนี่ตัดไปได้เลย นะประเด็นนี้นะไม่มีแน่นอนก็ยังเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าเขาก็ให้
เป็นคำยืนยันจากคุณพ่อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวไงใช่อ่า
จะมีความโกรธแค้นส่วนตัวมีเรื่องอะไรส่วนตัวกับคนก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
คุณพ่อยืนยันว่าไม่มีนะฮะ ค่ะตัว
สามีของเธอก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนยืนยันแบบนั้นนะคะ
ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีรายงานข่าวบอกว่า
คาดว่าตำรวจจะขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายแล้ว ครับ
คนร้ายเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องของอาวุธปืนถึงขั้นหมกมุ่น
เป็นลูกคนมีสีแต่ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเพิ่มเติมมา
บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่นะคะยังนะคะ คือยังไม่ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับอะไรนะคะ ครับ
แล้วก็ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้
บางอย่างที่ตำรวจให้ข้อมูลมาเป็นการออกข่าวลวงเพื่อไม่ให้คนร้ายไหวตัวทัน
ตำรวจยืนยันมาว่าถ้าขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วจะแจ้งแน่นอน
แล้วจะรีบรวบตัวมาทันทีดังนั้นณตอนนี้ยังไม่ได้ขอออกหมายจับนะคะ
บุคคลเป้าหมายตามข่าวครั้งสุดท้ายที่ได้จากเจ้าหน้าที่ก็คือสามคน
คนหนึ่งก็เป็นลูกหลานของคนมีอิทธิพลในท้องถิ่นในพื้นที่
อีกคนนึงก็เป็นคนมีสี อ่า อีกคนนึงก็ประชาชนทั่วไป
เนี่ยฮะความคืบหน้าล่าสุดของวันนี้นะครับ สิบสองวัน
ค่ะนะครับก็รอดูกันต่อนะครับ